เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องจีนจากจังหวัดลำปางนะครับ
จะต้องร่วมด้วยช่วยกันตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อเพื่อที่จะคว้าทุนไปต่อชีวิตจะได้สูงสุดหรือไม่นะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเราทั้งหมดเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องจีนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของเรา

แล้วพี่เอก็เชื่อนะครับว่าครอบครัวของเราก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี

คำถามทั้งหมดห้าข้อมีดังนี้ครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดลำปาง

ถ้าพร้อมแล้วน้องจีนเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ประมาณปีกว่าค่ะ
อะไรที่น้องจีนฟังครั้งแรกเลยแล้วชอบเลย

เวลาที่พวกพี่เขาไปออกรายการนี้
หนูได้เป็นแฟนคลับก็ได้ติดตามใช่ไหมลูก

เยี่ยม
น่ารักหมดเลยทั้งวงเลยนะครับ
คิดว่าคำถามเรื่องนี้ไม่น่าจะยากสำหรับน้องจีนนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่มีแฟนคลับมาร่วมเต้น

ถ่ายทำที่สถานที่ใด
ตัวเลือกที่หนึ่งสวนสยาม
ตัวเลือกที่สองสวนลุมพินี
ตัวเลือกที่สามซาฟารีเวิล
ตัวเลือกที่สี่สวนสนุกดรีมเวอร์
ที่หนูตอบสวนสนุกดรีมเวิลด์เพราะมันมีม้าหมุนค่ะ
แต่คิดไปคิดมามันน่าจะเป็นสวนสยามค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องจีนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
สวนสนุกดรีมเวิลด์
ตัวเลือกที่สี่สวนสนุกดีมเวอร์ครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตอนนี้เหลืออีกสามท่านนั่นก็คือแม่บัวแก้วพ่อน้อยแล้วก็พี่เจ
ขอเลือกพ่อค่ะ

เลือกพ่อน้อยแล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อน้อยขึ้นมาตอบลูก

ทำไมเลือกบ้านของเราให้กับพ่อน้อยครับ
พ่อเป็นผู้นำค่ะ พ่อ
เป็นผู้นำของบ้านเราเพราะฉะนั้นพ่อต้องตอบได้
ขอให้โชคดีนะครับเชิญพ่อน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อครับ พ่ออยากจะตอบเรื่องอะไรถ้าในใจพ่ออยากตอบ

บ้านของเราอ่าลูกสาวเลือกตรงใจของคุณพ่อนะครับ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ผิดหวังนะครับ

จ๋าสิ่งที่เราจะถามเนี่ยอยากจะถามเกี่ยวกับน้องเจมส์เนี่ย

เครื่องนี้ต้องใช้บ่อยขนาดไหน

ได้จากคุณหมอครับโรงพยาบาล
คุณหมอที่โรงพยาบาลให้มาใช้มานานหรือยังครับ

ที่เครื่องดูดเสมหะนี้จะมีเขียนเบอร์โทรศัพท์
เพื่อติดต่อคนที่ชื่อภัยศาล
เขียนติดต่อเอาไว้ถ้าเผื่อว่ากรณีเครื่องมีปัญหาฉุกเฉินนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขสี่ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์
ที่เขียนอยู่ที่เครื่องดูดเสมหะคือเลขอะไร

เคยเห็นแต่ไม่เคยสังเกตเลขที่อยู่บนเครื่อง

พร้อมแล้วพ่อน้อยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ข้อช่วยกันแค่คนละข้อ
ดูสิว่าจะได้เงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่
พ่อน้อยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ทำไมพ่อไม่เลือกเมียพ่อก่อนล่ะครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเจขึ้นมาต่อชีวิตครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องจังหวัดลำปาง
เรื่องแม่บัวแก้วและเรื่องกฎจราจร

จังหวัดลำปางทำไมเลือกจังหวัดลำปางให้กับน้องเจครับ

คิดว่าน้องเจต้องตอบได้นะครับ
ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวรู้กันนะครับ
ขอเชิญน้องเจมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เจเป็นคนลำปางตั้งแต่กำเนิดไหมครับ

แล้วตอนนี้ย้ายไปอยู่กับภรรยา

ลำปางนั้นมีกี่อำเภอ

เพราะว่าเห็นบอกว่าจากแม่เมาะไปแจ้ห่มนี่ก็เป็นร้อยกิโลเหมือนกัน

เจทราบไหมว่าในอำเภอแจ้ห่มชื่ออะไร

ถ้านึกชื่อในอำเภอออกนะคิดว่าน่าจะตอบคำถามของเรื่องนี้ได้นะฮะ
เพราะเราจะถามเกี่ยวกับเรื่องผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ไม่เกี่ยวกัน
เราจะถามเกี่ยวกับผู้ว่าราชการจังหวัดจริงครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางคนปัจจุบันมีนามสกุลว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งพรมสุวรรณ
ตัวเลือกที่สองลอยฟ้า
ตัวเลือกที่สาม สวาทธรรม
ตัวเลือกที่สี่สุภาแสน
ผมก็ไม่รู้ครับผมชอบนามสกุลนี้ผมก็เลยเดาเอาครับ

ตัวเลือกที่สามสวาสตร์ธรรมครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
น้องเจเจยังไม่หมดหน้าที่
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งท่านก็คือคุณแม่นะครับ
จะต้องเลือกให้คุณแม่ขึ้นมาตอบว่าจะให้แม่ตอบเรื่องอะไร
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องแม่บัวแก้วแล้วก็เรื่องกฎจราจร

ขอเชิญแม่บัวแก้วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
แม่มีบัตรประจำตัวประชาชนไหม

แล้วเคยหยิบบัตรขึ้นมาดูครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่

เพราะว่าคำถามนี้เกี่ยวกับเรื่องบัตรนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้

เกิดปีคริสตศักราชใด

ตัวเลือกที่สี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เรื่องจกกับประชาชน เอามาทาล้วนอันนั้นอันนี้ก็เคยต่างสังเกตบ้างหนึ่งเก้าเจ็ดสองน่าจะใช่นะ

พร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องจีนจากจังหวัดลำปางกันว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้หรือไม่
ไปต่อลมหายใจให้กับพี่ชายที่นอนป่วยอยู่ทางบ้านได้หรือไม่กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
แม่บัวแก้วเกิดปีคริสตศักราชใด ตัวเลือกที่สอง ซึ่งเป็นคำตอบที่